ติดตามนะครับความพร้อมของทีมรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี
ต้องมีแต้มในการเจอกับญี่ปุ่น
คนสำคัญก็ได้กำลังใจจากครอบครัวในการลงแข่งขันโทรนาเมนต์นี้ครับ
เต๋าก็บอกนะครับว่าน่าเสียดายมากนะครับ
ตัวเองก็มีโอกาสลงเป็นตัวสำรอง
ในการเตรียมตัวจิตใจพร้อมเต็มที่
โอกาสในการเข้ารอบนะครับชีวัตรกับญี่ปุ่นพรุ่งนี้

แต่จากเกมแรกที่ญี่ปุ่นชนะปาเลสไตน์ลูกเดียว
อะไรก็เกิดขึ้นได้สำหรับเกมวันพรุ่งนี้นะครับ
ทีนี้ก็มีประเด็นเรื่องของเงินอัดฉีด
ที่ณตอนแรกทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย

แต่ล่าสุดทางชุดยูยี่สิบสามนะคะ
ก็ออกมาบอกนะคะว่าในรอบแบ่งกลุ่ม

ซึ่งถ้าเกิดว่ามีแต้มมันได้เงินอาชีพแน่นอนล่ะ

ก็คือว่าถ้าตกรอบไม่เอาเงินใช่ เป็นการรับผิดชอบ ว่าแบบ

ซึ่งโปรแกรมการแข่งขันในวันพรุ่งนี้
เจอกับญี่ปุ่นเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที